วันนี้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพสุเทพวงกำแหง
ศิลปินแห่งชาตินักร้องเพลงลูกกรุงชื่อดัง
ผู้ที่ล่วงลับเสียชีวิตไปอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบหก ปีเมื่อวานนี้นะครับ
มีศิลปินลูกกรุงระดับตำนานบุคคลสำคัญในแวดวงต่าง
รวมถึงแฟนเพลงมาร่วมไว้อะไรกันเป็นจำนวนมาก ติดตามจากรายงานครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาที่สาราพระครูประจักษ์วัดธาตุทอง
ได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ สุเทพวงศ์กำแหง
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลขับร้อง
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ซึ่งจากไปในวัย แปดสิบหก ปีจากโรคชรา ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าของครอบครัว
และคนใกล้ชิด ซึ่งแม้จะยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียครั้งใหญ่
ของครอบครัววงกำแหง หากแต่ความรักที่เพื่อนพี่น้อง
ศิลปินในวงการ รวมทั้งพลังใจจากแฟนเพลงที่ส่งมาให้
จะเป็นยาใจชั้นดีและเชื่อว่าความปรารถนาดีนี้
คุณสุเทพจะรับรู้ได้ ผุสดีวงกำแหงภรรยาของศิลปินแห่งชาติ
ผู้ล่วงลับเผยว่า สามีเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช
มานานหลายปี ส่วนตัวรู้สึกเสียใจ
ที่ไม่ได้ตัดสินใจพาไปตั้งแต่คืนก่อนวันที่จะเกิดอาการ
และยังทิ้งท้ายว่าทุกคืนก่อนนอนเธอจะหอมแก้มและนวดเท้าให้เสมอ
สุดท้ายนี้อยากขอให้สามีไปมีความสุขอยู่บนสวรรค์
ดีใจที่ชาวบ้านมีความสุขในการที่ได้พบคุณสุเทพ
ถึงแม้ว่าท่านจะเสียแล้วก็ยังห่วงเรื่องเพลงภาษาไทยเลย

พอดีตอนจะเสียชีวิตเนี่ยท่านลุ้นคุณนิรันชราอยู่
เพราะเรื่องภาษาไทยเพราะการร้องเพลงของนักร้อง

ขอให้พี่เทพไปสู่สวรรค์เพราะว่าคุณสุเทพเป็นคนดี
พี่ยอมรับว่าท่านเป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนนิสัยดีใจดี
แล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็รัก

พี่เทพรักทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในเมืองไทย
ก็เลยอยากจะบอกพี่เทพว่าพี่เทพสิ่งที่ทำเอาไว้
ขอให้พี่เทพไปสู่สวรรค์แล้วก็ให้มีความสุขมากนะคะ
ขณะที่วันนี้เพื่อนพี่น้องศิลปินเพลงลูกกรุงต่างพร้อมใจ
กันเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก
ทิธานินอินทรเทพ ดาวใจไพรจิตร
รุ่งฤดีแพ่งผ่องใส ยอดชายเมฆสุวรรณ

ชรินนันทนาครและวินัยพันธุรักษ์
ที่กล่าวว่านี่คือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลง

ผู้มีคุณูปการมากล้นต่อวงการเพลงไทย สำหรับผมผมถือว
เป็นครูท่านหนึ่งซึ่ง วิธีการร้องวิธีการร้องเพลงในแนวลูกครูของท่านเนี่ย เป็นที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าท่านเป็น ท่านเป็น เป็นผู้ที่ไม่เคยร้องเพลงเพี้ยนเลยนะครับเรื่องของการใช้ภาษาการใช้อารมณ์ในการที่ต้องร้องเพลงเนี่ย เราถือว่าเป็นแบบอย่างที่ลูกครู
ท่านจะบอกอยู่เสมอว่าไม่ว่าใครจะร้องเพลงแนวไหนสไตล์ไหนก็ตามแต่
แต่ว่าเรื่องของภาษาเนี่ยท่านบอกขอเถอะขอให้ใช้อักขระวิธีถูกต้อง
ให้มีความชัดเจนในการใช้ภาษาไทย
แล้วก็ย้ำอยู่เสมอเรื่องนี้ซึ่งเราก็สืบสารสืบสารปฏิฐานท่านตลอดมา
ขอให้เขาขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าล่ะนะ หมดทุกข์สักที
จะได้สบายสักทีนะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพสุเทพวงศ์กำแหง
จะจัดขึ้นเป็นเวลาเจ็ดวันก่อนจะเก็บร่างไว้หนึ่งร้อยวัน
เพื่อเตรียมขอพระราชทานเพลิงศพต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน